ที่ขอนแก่นเนี่ยต้องบอกว่าคนร้ายมิจฉาชีพ
คนนี้แสบจริงบาปกรรมมากนะฮะ
เป็นผู้หญิงนะครับคาดว่าเป็นผู้หญิง
เอาแบงค์ห้าร้อยปลอมไปหลอกซื้อของจากพ่อค้าแม่ค้า

ที่สำคัญมีคนขายลอตเตอรี่คนหนึ่งเขาพิการนะฮะ
เขาพิการถูกหลอกไปเนี่ยศูนย์เงินไปสามพันห้าร้อยบาทครับ
แต่เลขเลขหามันคิดกับบ่คิดเนาะ อืม นี่เห็นบ่เลขเลขหาเลขหาตัวนี้มันคิด เลขเลขเลขหาตัวนี้มันมันมัน อ๋อแต่เดี๋ยวตัว
พิ่นเนาะครับเนาะอืมเพิ่นเพิ่นออกมาซื้อลอตเตอรี่เจ้า

โอ้โหคือทำได้ลงคอจริงนะคะ
เขาก็พิการเรื่องแขนขาร่างกายเนี่ย
นั่งขายลอตเตอรี่นะครับทุกผู้ชมครับ มาหากิน

ชายขายลอตเตอรี่ที่
พิการคนนี้นะครับบอกว่ามีมิจฉาชีพเป็นผู้หญิงคนหนึ่ง
มาใช้แบงค์ห้าร้อยเนี่ยเป็นแบงค์ห้าร้อยเจ็ดใบมาซื้อลอตเตอรี่
เท่ากับว่าเจ็ดใบ สามพันห้าร้อย บาท เป็นแบงค์ปลอมหมดเลยนะครับ
มีคนถ่ายคลิปไปโพสต์ในเฟซบุ๊กนะครับ
เหตุการณ์เกิดขึ้นที่จังหวัดขอนแก่นนะครับทุกผู้ชมครับ
นี่ฮะเขาก็เอาคลิปมาลงกันเพื่อเตือนภัยกัน ค่ะ
คนขอนแก่นบอกขอให้เพิ่มความระมัดระวังด้วยแบงค์ปลอมระบาด

ใช่เวลามันระบาดทีมันกระจายไปทั่วเหมือนกันนะ
คือรายละเอียดของผู้ที่ถูกหลอกเนี่ยที่เป็นชายพิการขายลอตเตอรี่เนี่ย
บอกว่านั่งขายลอตเตอรี่อยู่ที่หน้าสารหลักเมืองจังหวัดขอนแก่น
รู้ตัวอีกทีก็คือไปจ่ายเงินค่าข้าวที่หน้าร้านสะดวกซื้อ
อ้าวแบงค์ปลอมคนร้ายเนี่ยใส่หมวกใส่หน้ากากอนามัย
ก็เลยเห็นหน้าไม่เห็นหน้าจำหน้าไม่ได้ไม่รู้ว่าหน้าตายังไง
รู้แต่ว่าคนคนนี้นะมาซื้อลอตเตอรี่หนึ่งใบ
นี่ฮะเขาเล่าให้เราฟังนะครับ แล้วขอแลกเงินยื่นแบงค์ห้าร้อยให้
บอกขอแลกแบงค์ร้อย อืม ชายพิการคนนี้ก็บอกว่าเนี่ย
ก็ให้แลก แล้วแลกไปแลกมาเนี่ยรวมแล้วทั้งซื้อทั้งแลกด้วย
ได้แบงค์ห้าร้อยปลอมมาเจ็ดใบ รวมแล้วเป็นเงิน สามพันห้าร้อย บาท โอ้โห
โอ้โหแต่เชื่อไหมฮะเขาบอกไม่เป็นไรเขาไม่โกรธ ไม่เป็นไรไม่โกรธ เหรอคะ
ผมไม่โกรธนะทำผมก็ทำไป แต่อยากให้ตำรวจเนี่ยจับตัวมาดำเนินคดีให้ได้
เพราะไม่อยากให้ไปทำกับคนอื่นอีก โอ้แล้วไปทำเขาได้เนี่ยฮะ โอ้นับถือใจคุณจริง
คือต่อให้รู้ตัวตอนนั้นเขาก็ไม่มีทางที่จะไปไล่จับอะไรคุณอยู่แล้วใช่ไหม
แจ้งความแล้วนะครับกำลังเร่งหาเบาะแสอยู่เชื่อว่าคนร้ายคนนี้ก่อเหตุมาแล้ว น่าจะสิบกว่าครั้งในเขตเทศบาลนครขอนแก่น
ตอนนี้รู้ตัวแล้วว่าน่าจะเป็นผู้หญิงนะครับอายุน่าจะสักประมาณสามสิบกว่ากว่าเกือบสี่สิบ
อันนี้คือแม่ค้านะนี่เป็นแม่ค้านะฮะนี่ไม่ใช่คนร้ายนะครับ
คือแม่ค้าที่โดนโกงไปนะคะโดนหลอกไป
บอกโดนเหมือนกันแต่โดนใบหนึ่ง แต่ พ่อหนุ่มที่ขายลอตเตอรี่ที่ พิการ ได้มาเจ็ดใบ นะฮะ เออ โดนไป เจ็ดใบอะ ค่ะ
คืออย่าว่าแต่เจ็ดใบเลยใบเดียวก็ทุนหายกำไรหดแล้ว แบงค์ห้าร้อยนะครับ จริง
ตอนนี้กำลังเร่งรวบรวมพยานหลักฐานเพื่อติดตามจับกลุ่มตัวอยู่นะครับ
ขอให้จับได้เร็วแล้วก็ลงโทษเอาให้เข็ดเลยนะคะ